ชายหญิงคู่นี้เนี่ยจริงแล้วคบหาดูใจกันมา สิบเจ็ด ปีนะฮะ

ปรากฏว่าหลังทะเลาะกันก็เลยแยกบ้านกันอยู่
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขากลับมาบ้านเพื่อจะมาเก็บเสื้อผ้า

ตายคาห้องครับ

ตอนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยกันปั๊มหัวใจนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องนอนชั้นสองของบ้านหลังนี้ครับ
อยู่ในพื้นที่ซอยอ่อนนุชเขตประเวศ
เธอหายใจแผ่วเบาพยายามยื้อชีวิตและส่งตัวไปโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายสิ้นใจตายเพราะว่าเสียเลือดมากนะครับ
ขาซ้ายอีกหนึ่งนัดและกลางหลังอีกหนึ่งนัด
คือสามนัดที่ยิงคือเข้าทุกนัดฮะ
คนก่อเหตุคือนายซิงหรือนายกวีครับอายุ สี่สิบสาม ปี
ผัวของผู้ตายก่อเหตุเสร็จปั๊บขับเก๋งหลบหนี
ไปแล้วมีภาพวงจรปิดครับภาพวงจรปิดในหมู่บ้านเนี่ย
บันทึกเอาไว้ได้ นี่ฮะคุณมิ้นคุณผู้ชม รถของนาย ค่ะ
ซิง ขับเก๋งโตโยต้าแคมรี่สีดำออกไปจากหมู่บ้านดู
เวลาตามวงจรปิดคือ สิบแปดจุดหนึ่งสี่จุดศูนย์หก ฮะ
อืม สิบหก เดือนธันวาคมปีนี้ช่วงเย็นครับ วันนี้คุณ
เบิร์ตวีรยุทธ์นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้าน
หลังที่เกิดเหตุลักษณะเป็นเหมือนทาวน์เฮาส์ครับสองชั้น วันนี้บ้าน
คือปิดเงียบเลยนะฮะ ชาวบ้านที่ไปช่วยเหลือเนี่ยเล่าให้
ฟังบอกว่าช่วงประมาณสักหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ได้ยินเสียง
ปืนสามนัดดังขึ้นแล้วพ่อของในซิงก็คือพ่อคนก่อเหตุ
ตะโกนขอความช่วยเหลือครับบอกว่าช่วยกันหน่อยเร็วช่วย
กันหน่อย ลูกสะพ้ายโดนยิงเนี่ย คุณพี่จินตนาก็เลยรีบไป
ช่วยเหลือพอไปถึงเขาบอกว่าเห็นสภาพเนี่ยนางสาว
สิริรักษ์นี่คือหายใจแผ่วแล้วอะครับอาการไม่สู้ดีแล้ว
เพราะว่าเสียเลือดเยอะรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยแต่
ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้ บ้านหลังที่เกิดเหตุอยู่กัน
สี่ คน ในซิงคนก่อเหตุ ผู้ตายนางสาวสิริลักษณ์ พ่อของใน
ซิงแล้วก็ลูกชายของนายซิงกับนางสาวสิริรักษ์อายุสิบสอง
แล้วนะครับคือลูกโตแล้วนะ รู้เรื่องรู้ความแล้วเนี่ย ค่ะ
ก่อนหน้านี้นายซิงกับเมียทะเลาะกันอยู่บ่อยก็เลยตัด
สินใจงั้นแยกกันอยู่ก็แล้วกันแยกกันอยู่ได้สองเดือนครับ
เมื่อวานตอนเย็นผู้ตายกลับมาที่บ้านเพื่อจะมาเก็บเสื้อผ้า
จะไปอยู่กับแม่ในซิงไม่ยอมฮะแล้วทะเลาะกันหลังจากนั้น
ในซิงชักปืนออกมาแล้วยิงโป้งโป้งโป้ง สามนัดฮะ
ขึ้นไปไปเห็นเขาแบบเขานอนแบบเขาหายใจรวยรินรวยริน
ก็เรียกชื่อ ก็บอกว่าอย่าหลับ อ่าอย่าหลับเขาก็บอกว่าเขา
แน่นเลือดมันออกเยอะมากอะป้าแล้วมือเขาน่ะแบบ มันเย็น
ไปหมดแล้ว หมายว่าก่อนหน้านี้ผู้หญิงก็ไม่ได้อยู่
หมดแล้วแต่อันนี้เหมือนกลับเข้ามาเอาของ เออคือกลับเข้ามาคือไปเข้า
ไม่ได้ไปไหนแล้วเขาไปอยู่กับแม่เขาเนี่ยตรงนี้เองเออ
ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าผู้ชายเขาจะหึงหรือเขาจะทะเลาะ
อะไรกันหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะ ร่างผู้ตายญาติญาติก็นำ
ศพเนี่ยไปทำพิธีละหมาดนะฮะแล้วฝังศพตามหลักศา
สนาอิสลามที่มัศยิตบ้านทางควายครับ

แล้วที่บีบหัวใจที่สุดคุณผู้ชมคุณมิ้น

ลูกชายของผู้ตายนั่งร้องไห้
คือลูกชายยังทำใจไม่ได้แล้วน้องเขาโตแล้วครับ

ญาติญาติก็ต้องช่วยกันปลอบใจครับ
แม่ผู้ตายครับคุณแม่วาสนาบอกว่า
ลูกสาวคบกับนายซิงมาสิบเจ็ดปี
อยู่กินกันมีลูกหนึ่งคนอายุสิบสองปกติรักกันดี
ชีวิตคู่ไม่เคยมีปัญหาแต่หลังจุดเปลี่ยน
คือในซิงระแวงและห่วงครับ
ชอบคิดทึกทักไปเองว่าฝ่ายหญิงมีคนใหม่
ก็เลยใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสินทะเลาะกันบ่อย ก่อนหน้านี้แม่ผู้ตายบอกว่าในซิงเนี่ยลูกเขยเคยใช้ปืนตบหัวลูกสาวแม่มาแล้วสองครั้ง ยังไม่พอฮะยังจิก
ด้วย แม่รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นั่นเป็นสาเหตุทำให้ฝ่ายหญิงตัดสินใจขอแยกกันอยู่ฮะ
ย้ายมาอยู่กับแม่ได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์
เมื่อวานลูกสาวตัดสินใจโอเคกลับไปเอาเสื้อผ้า

เตรียมจะสวมไปทำบุญที่บ้านย่า
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนครับ

ของลูกสาวอะทิ้ง ทำไมถึงทำอย่างนั้นครับมามีเรื่องสาเหตุอะไร เขาหึงอะ ว่าผู้หญิงสวยแล้วว่ากลัวผู้ชายจะมาคบอะไรอย่างนี้แต่ลูกสาวก็ทำปฏิบัติเขา
เป็นอย่างนี้มันไม่ใช่อะ แล้วทำถึงขั้นตายกันอย่างเงี้ย
มันตั้งใจอยู่แล้วอะค่ะ บรรยากาศงานศพอย่างที่บอกว่า
เป็นไปด้วยความโศกเศร้าฝั่งของผู้ก่อเหตุเองเนี่ย
ครอบครัวของในซิงก็มีตัวแทนเดินทางมาร่วมพิธีนะ
ก็คือพ่อในซิงแล้วก็หลานชายแล้วบอกสั้นบอกว่ารับปาก

เย็นที่ผ่านมาในกรซึ่งเป็นพี่ชายของในซิง

พิกัดกันคือปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ฉะเชิงเซา
พอมาถึงตำรวจคุมตัวเข้าห้องสืบทันที
นี่คือบรรยากาศตอนที่ลากคอคนทำผิดมาถึงโรงพักครับ
แล้วประสานกู้ภัยมาทำแผลที่เท้าซ้าย
ปรากฏว่าเท้าซ้ายในซิงก็มีแผลเพราะสะเก็ดปืน
แล้วก็เอาข้าวไปให้ในซิงกิน
จังหวะที่ตำรวจพาตัวในซิงไปห้องน้ำเนี่ย
ทีมข่าวเจอพอดีครับแหมจังหวะประจวบเหมาะมาก

ซิงก้มหน้าแล้วโบกมือให้นักข่าว
คือเขาต้องการจะบอกว่าเขาไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์

นี่ครับไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใด
พี่ชายของในซิงครับบอกว่าหลังก่อเหตุ
ซิงขับเก๋งซึ่งเป็นรถที่เช่ามาจากตัวเอง
ไปคืนที่บ้านแล้วนั่งแท็กซี่ไปที่รีสอร์ทที่ฉะเชิงเศร้า
ติดต่อมาหาเพื่อต้องการให้พาไปมอบตัว
ระหว่างทางในซิงพูดกับพี่ครับ

โกรธโมโหมากว่าคือทำไมเมียต้องบุกเข้ามาในห้องนอนด้วย

เหตุผลมีทุกนัดเลยนะครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
นัดแรกยิงเพราะห้ามไม่ให้เมียเข้าบ้านแต่เมียไม่ฟัง
นัดที่สองยิงเพราะให้เมียเนี่ยหยุดเข้าบ้านและหยุดขนของ
นัดที่สามอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจฮะ แล้วเขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พี่ชายของนายซิงบอกแบบนี้ฮะ
ทาง น้องชายปกติเองนิสัยแกเป็นยังไงบ้างครับพี่ คนดีใจกว้าง เพื่อนเยอะ เห็นว่า แก ดู ดูแลลูกน้องดูแลเพื่อนฝูงดี เป็นคนใจดีอะถ้าเกิดกับเพื่อนกับฝูงกับลูกน้องนะกับลูกกับเต้าผมก็ยังว่าอยู่
ว่าเลี้ยงลูกเป็นเทวดา เป็นคนใจดีเป็นคนใจดี
แต่ว่าคราวนี้ก็คงจะบันดาลโทษะกับเมียเขาแหละ
ก็ไม่มีใครคิดนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าพี่ชายก็บอกว่าปกติเขาเป็นคนใจดี
แต่เบื้องต้นในซิงถูกตำรวจสนประเวทแจ้งสามข้อหาครับ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาพกพาอาวุธปืน
แล้วก็ยิงปืนโดยผิดกฎหมายเตรียมตัวฝากขังวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ
ลากคอคนร้ายได้เรียบร้อยถูกดำเนินคดีนะฮะ